คุณผู้ชมพูดถึงความน่ารักของเด็กแน่นอนนะครับ
แฟนคลับมาทางนี้ค่ะเพราะว่าไอ้เต้าพายุมาแล้วจ้า
แล้วแบบว่าอดยิ้มไม่ได้จริงค่ะเพราะคลิปนี้เลยคุณผู้ชม

มาช่วยคุณแม่ยกขาคุณผู้ชม

แอดวานของคุณผู้ชมปกติจะยืนดูปกติใช่ไหม
คราวนี้มาเป็นเทรนเนอร์เลยไปดูคลิปชัดเลยค่ะ
เอ็นดูอะไรรู้ไหม
องหน่อยเนี่ยมาแบบฟิตให้คุณแม่เนี่ยตัว

เคยได้ยินแต่เขาบอกว่าเก็บทรงไม่ค่อยอยู่อันนี้เก็บพุงไม่อยู่